คุณผู้ชมเชื่อไหมถ้าเกิดว่ามีคนอย่างคนที่ชื่อแจ๋ม
คุณแจ๋มเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยอยู่ มาประมาณ สิบหก ปีแล้วนะ โอ้ โอ้โหนาน
แล้วนับถือน้ำใจพี่แจ๋มมากจริง
เพราะว่าเป็นเหมือนคนกลางคอยประสาน
ประสานให้กับญาติทั้งคนไทย
ที่ติดต่อกับแรงงานไทยที่มาทำงานในอิสราเอลแล้วติดต่อไม่ได้
คุณแจ๋มนี่แบบเป็นแบบทุกอย่าง จริงๆนะ เป็น center เป็นมือไม้เป็น center เลยใช่ไหม
คอยส่งข่าวแล้วบอกให้คนที่เมืองไทยใจเย็นไว้ก่อน
สบายใจเอาไว้ก่อนถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะช่วย
ดูตอนที่พี่แจ๋มเขาไลฟ์หน่อยค่ะ
ให้ทุกคนช่วยช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อน
พี่น้องก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกคนนะคะ
เป็นห่วงทุกคนค่ะ คือตอนนี้แม่แจ๋ว วิน หักไปหลาย
น่าจะพยายามสิประสานงานไปทั้งทางนายจ้างแล้วอีกอย่าง
คนบอกว่าโทรหานายจ้างให้หน่อยโทรหานายจ้างให้หน่อย
ก็คือ โทรหาแล้วนะคะพี่น้องคะนายจ้างก็ไม่สามารถออกมาจาก ที่หลบภัยได้

เข้าใจค่ะเพราะว่าคนงานจะอยู่นอกพื้นที่

นี่ค่ะ ใช่แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่อิสราเอลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย อ๋อนี่ บีบหัวใจจังเลย
เป็นบางช่วงบางตอนนะคะที่พี่แจ๋มมีการไลฟ์ แล้วก็เล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ตามหาเพื่อนแรงงานไทยเอาเป็นเซ็นเตอร์เป็นแหล่งข้อมูลให้กับญาติญาติที่ยังติดต่อ
ว่าคุณแจ๋มเนี่ยอยู่ที่เมืองนาตาเนีย เมืองนี้ทำไมไม่เห็นเคยได้ยินชื่อในข่าวเลย
คืออยู่ใกล้ๆกับเทลอาวีฟค่ะห่างกันสักประมาณ สามสิบ โลได้
แล้วคุณแจ๋มอยู่มาสิบหกปีแล้วดอม

สถานการณ์การโจมตีที่แบบรุนแรงมากขนาดนี้
แล้วตอนนี้นะคนอยู่ในบ้านหมดเลย

ไม่มีใครกล้าที่จะออกไปนอกตัวอาคาร
ออกไปนอกบ้านเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็ต้องฟังข่าวจากทางการเท่านั้นน่ะนะคะ
ก่อนจะเกิดเหตุนะทุกคนแบบใช้ชีวิตกันตามปกติเลย

คือเสียงไซเรนที่มันดังขึ้นแล้ว
โอ้โหหนีตายแบบไม่คิดชีวิตอะ

แจ๋มบอกนะว่าเชื่อไหม
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
มือถือพี่แทบไม่ได้วางเลย พอกด วางปั๊บอ้าวมีสายเข้าต่อ สาย ทำไม
หรือว่าคุยอยู่มีสายเข้ามาต่อเพราะว่าคนพยายามติดต่อพี่แจ๋ม
ทำยังไงดีคือหาช่องทางติดต่อสถานทูตไม่ได้เลย
ญาติพี่น้องฉันที่เป็นแรงงานอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนอยากกลับไทยนะบางสายโทรมาบอกว่า
พี่แจ๋มพี่แจ๋มตอนนี้พวกเรารวมกันอยู่สามสิบกว่าคน
เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยเนี่ยมีคนสาหัสด้วยโดนสะเก็ดระเบิดด้วย
แล้วตอนนี้แรงงานส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะอยู่ใน จุดหลบภัย
หลบภัยในแคมป์คนงานนั่นแหละนายจ้างเองก็อยู่ด้วย

คือทางการเขาไม่ให้ออก ทางการอิสราเอลจนกว่าจะปลอดภัยสูงสุด ใช่

ก็ที่เราประกาศเตือนกันตลอดแล้วเราก็นำเสนอข่าวตลอด
ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนให้รีบเข้าไปในห้องหลบภัย
ถ้ายังไปไม่ทันหมอบลงให้ต่ำที่สุดหยุดใช้อะไรนะมือถือ

นี่แหละค่ะตอนนี้ต้องให้ทุกคนตั้งสตินะ
กว่าจะมีคำสั่งจากทางการของอิสราเอล
แจ๋มบอกนะว่าจะพยายามช่วยเหลือเพื่อนคนไทยให้มากที่สุด

คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าญาติใครที่เป็นแรงงานไทยอยู่ในอิสราเอล
เผื่ออยากจะอินบ็อกซ์ไปไปถามหรือไปให้ข้อมูลค่ะ
ทุกสังคมทุกชุมชนต้องการคนแบบนี้จริง

ครับ คือเธอไปทำงานของเธออยู่มาตั้งสิบกว่าปี อืม
แต่ ทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์กลางเลย ค่ะ ใช่